สวัสดีครับเช้าวันนี้หลายจุดหลายพื้นที่ทั่วไทยอากาศเย็นสบายนะครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่หลายคนชื่นชอบกัน

โดยเฉพาะในบริเวณตอนกลางของประเทศไทย

เพราะว่าจะมีเรื่องของฝนเข้ามาอีกหนึ่งครั้งนะครับ
หลังจากนั้นก็จะตามด้วยความหนาวเย็น
ตอนนี้เนี่ยนะครับจากการตรวจสอบครับในบริเวณทางตอนกลางของประเทศไทยนะครับ
ความชื้นซึ่งก่อนหน้านี้มีการพัดมาพร้อมกับกระแสลมทางทิศตะวันออกเฉียงใต้
หอบความชื้นมาจากบริเวณทะเลอ่าวไทย
ที่เข้ามาปกกลุ่มในเมืองไทยของเราตั้งแต่ช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา
ต่อเนื่องมาจนถึงช่วงสุดสัปดาห์และเมื่อวานนี้
ทำให้บริเวณตอนกลางประเทศไทยมีอากาศร้อนอบอ้าว
มีฟ้าอึมครึมมีฝนตกบางจุดบางแห่ง

แต่ว่าหนึ่งกระแสลมที่ยังคงอยู่ก็คือ

เป็นกระแสลมที่นำความหนาวเย็นมาให้
หลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะมีกำลังแรงมากขึ้นนะครับ
และที่สำคัญนะครับบริเวณความกดอากาศสูง
ปัจจัยสำคัญที่เหนียวนำเอาความหนาวเย็นมาให้
ก็จะค่อยมีกำลังเพิ่มมากขึ้น

แน่นอนครับการแผลลงมาแบบนี้ก็จะมีการเอาดันกลุ่มฝน
ที่ก่อตัวในบริเวณทางตอนล่างประเทศจีน
ลงมาปกคลุมเมืองไทยของเรา
ภาคกลางมาภาคใต้ตอนบนตอนกลาง

และ การคาดการณ์ลมหนาวที่มาในครั้งนี้

ซึ่งแรงพอกับในช่วงเดือนธันวาที่ผ่านมา
ซึ่งก็จะทำให้กลุ่มฝนนั้นดันลงไปอยู่แถวบริเวณมาเลเซียอินโดนีเซียซะส่วนใหญ่
แต่ว่าคลื่นลมนะครับก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ
โดยเฉพาะวันที่สามสิบเอ็ดต่อเนื่องไปจนถึงวันที่สี่เนี่ยนะครับจะคาดการณ์ว่าเป็นช่วงที่ลมแรงที่สุดในรอบนี้นะครับที่สำคัญก็จะมีปรากฏการณ์ฟูมูลนะครับซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่ทำให้น้ำทะเลขึ้นสูงด้วยอาจจะส่งผลกระทบต่อพื้นที่ตามแนวชายฝั่งส่วนนี้คือการคาดการณ์
ความหนาวเย็นที่จะได้เจอกันนะครับคุณผู้ชมดูดีนะครับ
พื้นที่ที่ปรากฏในเมืองไทยของเราเนี่ยนะครับ
สีขาวครับคือบริเวณที่มีอากาศหนาวนะครับ
อุณหภูมิจะต่ำกว่าสิบองศาเซลเซียสส่วนใหญ่เป็นบริเวณทางตอนบนของภาคอีสานนะครับ
ตอนกลางจนถึงตอนล่างภาคอีสานไปจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคกลางภาคเหนือตอนล่าง
ก็จะได้สัมผัสอากาศอยู่ที่ประมาณต่ำกว่า สิบห้า องศานะครับ
ส่วนบริเวณพื้นที่ตอนกลางประเทศไทยนะครับ
ก็จะมีโอกาสได้สัมผัสความหนาวเย็นต่ำกว่า ยี่สิบ องศา
กรุงเทพมหานครก็จะได้มีโอกาสได้สัมผัสความหนาวเย็นเนี่ยนะครับ
ประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า องศา ซึ่งเราจะได้เจอกัน
ทีนี้มาดูกันหน่อยนะครับว่าแต่ละภาคแต่ละพื้นที่เนี่ยนะครับ
จะได้เจออากาศหนาวเย็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่า

อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ สิบ องศาเซลเซียต
นี่คือพื้นลาบนะครับส่วนบริเวณตามยอดดอยเนี่ยนะครับ
ก็จะค่อนข้างต่ำเลยทีเดียวนะครับประมาณ หนึ่งถึงสิบสอง องศาเซลเซียสนะครับ
ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับอุณหภูมิจะลดลงเยอะที่สุดนะครับ
ประมาณ หกถึงแปด องศาเซลเซียสจากนี้นะครับก็จะทำให้ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบสอง องศานะครับ
ส่วนตามยอดภูอยู่ที่ประมาณหกองศาภาคกลางเนี่ยนะครับ
อากาศจะเย็นลงอีก สี่ถึงหก องศาเซลเซียสนะครับก็จะทำให้พื้นราบครับ
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด องศาครับ ส่วนภาคตะวันออกเนี่ยนะครับ
ก็จะเย็นลงนะครับก็จะทำให้มีอากาศประมาณสิบเจ็ดองศาเซลเซียตในตอนเช้านะครับ
ส่วนพื้นที่ภาคใต้อย่างที่บอกนะครับก็ต้องระวังเรื่องของสถานการณ์ฝนและกรุงเทพมหานครครับ
ช่วงกลางสัปดาห์นี้เป็นต้นไปนะครับเราจะได้เจอฝนกันก่อน
หลังจากนั้นอากาศจะเย็นลงอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์
และมีการคาดการณ์ว่าจะได้เจอกับอากาศหนาวลมเย็นไปถึงช่วงกลางสัปดาห์หน้านะครับ
นี่คือการคาดการณ์ความหนาวเย็นที่จะมาเยือนเมืองไทยของเรา

ไม่ได้
เป็นภัยแล้ว

ที่ไม่มี
ไม่มี